เรื่องน้องหมากันหน่อยเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปแล้วเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวออกมาว่ารถกระบะเนี่ยลากน้องหมาไปตามถนน
แล้วตอนที่คนที่เขาเห็นเขาบอกว่าคนขับรถเป็นต่างชาติหรือเปล่า
เนี่ยค่ะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้มีความคืบหน้าเรื่องนี้
เราเจอคนที่ขับรถกระบะนี้แล้วนะคะแล้วเขามายืนยันเขามาแก้ข่าวด้วย
เดี๋ยวต้องฟังค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้ต้องบอกก่อนค่ะ
คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาบอกว่าคนขับกระบะเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
เอาเชือกผูกขาของหมาติดกับท้ายรถแล้วก็ลากไปตามเนี่ยไปตามถนน
มันเห็นช่วงแบบไม่กี่วิเองนะคุณทัศนัยนิดเดียวตรงนี้ค่ะคือทางหลวง
หมายเลขสองสองห้าสายหนองบัวชัยภูมิอยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงบ้านราหุ่น
ที่บึงสามพันธุ์เนี่ยนะคะอันนี้คนวิภาควิจารณ์เยอะมากเลยนะ
ว่านี่ทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าแล้วหมาตัวนี้คือยังไงกันแน่
หรือเขาอาจจะผูกเชือกไว้แล้วใส่มันไว้ท้ายกระบะ
แล้วมันกระโดดลงมาหรือเปล่าหรือยังไง
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเจอตัวสองสามีภรรยาที่ขับกระบะนี้แล้วนะคะ
ทั้งสองคนเนี่ยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงเขาเลยค่ะ ที่ว่าลากหมามาเนี่ยคน ขอแก้ข่าวนะคะ ที่ว่าลากหมามาเนี่ยคนไทยค่ะ
คนต่างชาติแล้วรถรถของดิฉันเองนะคะ แล้วหมามันตายแล้วก็เหม็นแล้วด้วยค่ะเฮียก็ยกขาขึ้นแล้วมันก็เหม็นแล้ว เราก็เลยมัดมัดแล้ว ก็เอาไปทิ้งเพราะบริเวณนี้เป็นหน้าบ้านของดิฉันเอง แถวเนี้ยตายกี่ตัวกี่ตัวเฮียก็จับไป ทิ้งป่าหมดอะค่ะ มัดเพราะว่ามันเป็นแคมป์คนงานแคมป์คนงานอยู่ประมาณห้าสิบ
คนใช่ไหมครับกลัวเขาจะเหม็นกลัวเขาจะอะไรเพราะว่าปกติทิ้งอยู่ที่หน้าโรงเรียนอย่างเงี้ย
นั่นหมาตายที่หน้าโรงเรียนเนี่ยเราจะเป็นคนเก็บอยู่แล้ว
ถ้าฝั่งนี้เราจะเป็นคนเก็บตลอดเพราะบางทีรถวิ่งเร็ว
วิ่งเร็วมาบางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ยรถเยอะช่วงนี้
แล้วอุบัติเหตุที่คนงานจากสหฟาร์มมาเนี่ยมันอันตรายเพราะมอเตอร์ไซค์เยอะ
ประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะเยอะมาก
ใช่ไหมเราก็กลัวเป็นอันตรายแล้วจะให้ใครมาเก็บ
ไม่มีใครมาเก็บหรอกครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครมาเก็บ
เนี่ยค่ะคุณลุงจิรษักคุณป้าแน่งน้อยแก้ข่าวอันดับแรกก่อนเลย
ไม่ใช่ชาวต่างชาติค่ะเป็นคนไทยค่ะเรื่องที่สองเนี่ย
คือไม่ได้เอาหมาที่มันยังมีชีวิตมาลากอยู่ท้ายรถให้มันตาย
มันตายแล้ว มันตายแล้วเพราะป้าบอกเลยนะบอกว่าเนี่ยเสียใจเหมือนกันนะ
ทำไมไม่มาถามกันก่อนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น บอกให้เลยนะไม่มีใครกล้าหรอก
ที่จะเอาหมาที่มันยังไม่ตายมาลากท้ายรถกระบะไปแบบนี้
เพราะว่าฉันเองเนี่ยก็อุ๊ยรักสัตว์เหมือนกัน
แล้วอย่างหนึ่งคุณลุงคุณป้าเขาบอกเลยแถวนี้นะ
ถ้าหมาตายเนี่ยคุณลุงป้าแกเอาไปทิ้งให้ตลอดเลย
คือก็เนี่ยผูกแล้วก็ลากเอาไปทิ้งแบบนี้เหรอคะ
แล้วเขาฝากถึงคนที่ถ่ายคลิปด้วยนะว่าก่อนที่จะลงคลิปหรือแชร์อะไรเนี่ย
ควรจะให้รู้ความจริงก่อนไหมถ้าอย่างน้อยวันนั้นน่ะนะ
คนที่เขาถ่ายคลิปขับมาแล้วบอกให้ป้ากับลุงจอดรถ
จะจอดให้เลยจะอธิบายด้วยว่าเรื่องที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไง
แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่เขาถ่ายคลิปคุณคือบีบแร่ใส่รถไม่จอดนะ
แล้วก็ขับเลยไปเลยขับแซงไปเลยลุงกับป้าก็เสียใจ
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามไงว่าเอ๊ะคุณลุงคุณป้าคะ
ก่อนที่คุณลุงป้าจะออกมาชี้แจงจะออกมาพูดถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
คนเขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเยอะแล้วนะ
จะเอาผิดกับคนถ่ายคลิปหรืออะไรยังไงไหมป้าบอกว่าก็ คงจะไม่เอาเรื่องหรอก
เพราะว่าเห็นว่าเขาเป็นเด็กทำไปก็คงจะรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีแล้วฝากแชร์ต่อจะได้รู้ความจริงว่าป้าไม่ได้ใจไม้
ไส้ระกรรมเอาหมาที่ยังเป็นอยู่เนี่ยมาลากแบบนี้แต่นี่คือหมาที่ตายแล้ว
ป้าเขาบอกกลัวกลิ่นเหม็นก็จะเอาไปทิ้ง นั่นแหละฮะ
คลิปมันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายเหตุการณ์ทุกอย่างได้เนอะ ใช่ค่ะพอเห็น